ท่านผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ครับกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับก็จะนัดชุมนุมใหญ่กันนะครับ ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับแต่อย่างที่เราติดตามมาตลอดนะครับนั่นก็คือทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่ เมื่อสองทุ่มกว่าๆเนี่ย ค่ะ ใช่ค่ะ
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ปิดประตู ล็อกกุญแจนะครับแต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังยืนยันว่ายังไงพรุ่งนี้ก็จะใช้สถานที่ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นในการชุมนุมใหญ่ตามที่เขานัดหมายกันเอาไว้อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่าทีในขณะนี้น่าจับตาฮะต้องจับตาตั้งแต่คืนนี้ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับจะรายงานสดเข้ามานะครับคุณสิริวัลครับ
คุณอรัชพรคุณภาคภูมิค่ะประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะก็ถูกปิดลงแล้วตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยก็ได้มีการนำแผ่นป้ายข้อความมาปิดไว้นะคะว่ามหาวิทยาลัยปิดทำการชั่วคราวระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนค่ะ
หลังจากที่ได้มีการลงลูกกุญแจค่ะมีการคล้องกุญแจเพียงหนึ่งดอกเท่านั้นค่ะเดี๋ยวไปดูช่วงนาทีที่เจ้าหน้าที่ได้นำลูกกุญแจมาล็อกประตูทางเข้ากันค่ะ
นี่ก็เป็นภาพนาทีที่เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดปิดประตูแล้วก็นำลูกกุญแจมาคล้องล็อกประตูทางเข้าทันทีที่ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
พร้อมกับนำป้ายข้อความแจ้งว่ามหาวิทยาลัยปิดทำการตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนค่ะ
ส่วนรถยนต์และประชาชนที่ยังเดินทางออกไม่หมดนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งให้ไปใช้ประตูทางออกตรงพระอาทิตย์ถนนพระอาทิตย์ค่ะ
ทั้งนี้นะคะหลังจากที่มหาวิทยาลัยปิดประตูห้ามไม่ให้มีคนเข้าออกก็ปรากฏว่าภายในก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบของทางสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามเข้าไปประจำการในมหาวิทยาลัยค่ะ
ขณะที่บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะก็มีแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ก็ได้มีหลังจากที่ได้มีการแถลงข่าวนะคะก็มีการยืนยันว่าพรุ่งนี้ค่ะจะบุกเข้ามาในในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็หากมีการล็อกประตูก็จะให้มวลชนได้มีการพังประตูเข้าไปค่ะด้านนางสาวพนิกาวานิชนะคะแกนนำคณะก้าวหน้าก็เดินทาง
โดยทางพันนิกาก็บอกว่าวันนี้ค่ะมาดูแลความเรียบร้อยซึ่งการจราจร ก็เป็นไปอย่างปกติค่ะแล้วก็ตั้งใจมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้การชุมนุมวันพรุ่งนี้เกิดความเรียบร้อยค่ะ
ขณะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าการชุมนุมใหญ่ครั้งนี้เงียบกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาอาจจะเป็นสัญญาณที่จะนำไปสู่เหตุการณ์บางอย่างหรือไม่นั้นนะคะ
ทางพันนิกาก็บอกว่า ปรากฏการชุมนุมในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นปรากฏการณ์สำคัญจึงอยากให้ ทุกคนที่เรียกร้องประชาธิปไตยได้มารวมตัวกันแล้วก็รัฐบาลไม่ควรไปปิดกั้นสิทธิเสรีภาพไปฟังเสียงกันค่ะ
เรียบร้อยเกินไปคงไม่มีนะคะเรียบร้อยก็ดีเป็นนิมิตหมายอันดีว่าจะไม่มีความวุ่นวายใดเกิดขึ้น
แล้วก็จะได้เป็นการลบภาพของคนที่คนชอบพูดกันว่าประท้วงแล้วจะมีเหตุวุ่นวาย
ประท้วงแล้วจะรถติดเดือดร้อนทำลายเศรษฐกิจนะคะ
เรายืนยันว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการเรียกร้องทางการเมืองเนี่ยเรื่องเดียวกันกับเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะคะ
เพราะว่าชีวิตเขาเดือดร้อนคุณภาพชีวิตเขามันไม่ดีเท่าที่เป็นอยู่

เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ก็เชื่อว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ
เชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อยแล้ว
สำหรับการประเมินการใช้พื้นที่จัดกิจกรรมชุมนุมนั้นนะคะ
ก็คาดว่าจะล้นหลามไปถึงสนามหลวง
ขณะที่ด้านในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็คาดว่ากลุ่มการชุมนุม
ก็จะมีการพยายามพยายามเจรจากับมหาวิทยาลัยนะคะ
เพื่อให้สามารถเข้าไปใช้สถานที่จัดกิจกรรมได้
เพราะก็เชื่อว่ามหาวิทยาลัยจะเป็นเกราะป้องกันความปลอดภัยให้กับนักศึกษา
แล้วก็เรียกร้องด้วยนะคะว่าควรที่จะเป็นที่สุดท้ายในการปิดกั้นเสรีภาพของนักศึกษาค่ะ
ไปดูบรรยากาศรอบนอกกันบ้างนะคะ
บรรยากาศบริเวณรอบอนุสรสถานสิบสี่ตุลาค่ะ
ตรงถนนราชดำเนินนะคะก็ยังคงมีนักศึกษาประชาชนเร่งเขียนป้ายสื่อความหมายต่าง
ภายในเต็นต์ที่ตั้งบนฟุตบาทค่ะแล้วก็ยังมีการนำเสาเหล็กมาเตรียมตั้งเต็นท์เพิ่ม
มาเพื่อรองรับผู้ชุมนุมในวันพรุ่งนี้ค่ะ บรรยากาศรอบรอบ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ท้องสนามหลวงณตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาประจำตามจุดต่างๆที่ได้มีการตั้งเต็นท์จุดคัดกรองนะคะ
แล้วก็ยังมีประชาชนสัญจรไปมาค่ะขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะทางแกนนำก็มีการประกาศแล้วนะคะ
ว่ายืนยันว่าจะจัดการชุมนุมค่ะแล้วก็จะมีการรวมพลกับประชาชนให้เร็วขึ้น
แล้วก็หากมวลชนพร้อมนะคะก็จะเดินหน้าในการ ทำการชุมนุมทันที
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะคะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานสดจากด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ ขอบคุณครับ
คุณสุริวัลครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเกาะติดเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือถ้าย้อนไปดูเรื่องของท่าทีของแกนนำกลุ่มแนวร่วมผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะ
กลุ่มธรรมศาสตร์และแนวร่วมเนี่ยนะครับมีการประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ
นัดหมายชุมนุมใหญ่ ในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ย
คือเดิมเนี่ยนัดสิบสี่นาฬิกาวันเสาร์ที่สิบเก้ากันยายน นะฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับก็จะปักหลักค้างคืนหนึ่งคืนนะ
พอปักหลักค้างคืนหนึ่งคืนแล้วเนี่ยทางกลุ่มของแกนนำเนี่ยบอกว่า
ถ้ามีจำนวนของผู้ชุมนุมที่เยอะมากพอเนี่ยนะครับ
หรือว่ามากันจนล้นพื้นที่ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะ
ก็อาจจะต้องขยายออกไปในพื้นที่แถวท้องสนามหลวงนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีภาพแผนที่เส้นทางต่างเนี่ยเราจะขึ้นให้ดูนะครับ
ว่าเป็นยังไงนะฮะนี่นะครับทุกผู้ชมครับ ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
นี่คือจุดหลักที่ทาง กลุ่มธรรมศาสตร์และแนวร่วมเนี่ยนะฮะ ต้องการที่จะ ตั้งเวทีในการชุมนุมแล้วก็ปราศัยตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีมวลชนมาร่วมชุมนุมแล้วก็แนวร่วมต่างเนี่ยล้นพื้นที่ก็จะขอขยายพื้นที่ไปถึงสนามหลวง
ใช่เพราะว่าก็เป็นพื้นที่ที่ใกล้ที่สุด อ่า ครับ จากนั้นบอกว่าจะปักหลักค้างคืนหนึ่งคืนก็คือคืนพรุ่งนี้นะฮะคืนวันเสาร์ที่สิบเก้ากันยายน ค่ะค่ะ
เพื่อที่เช้าวันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์เนี่ยแปดโมงเช้าจะเคลื่อนขบวนเดินขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาล
ตามสิ่งที่เคยแถลงเอาไว้นะฮะก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าจะเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปยื่นข้อเรียกร้องต่างๆของเขาให้กับทางรัฐบาล
ใช่ค่ะ นะฮะข้อเรียกร้องก็เป็นไปตามข่าวที่เราเคยได้นำเสนอกันมาก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ การแก้ปัญหาการปฏิรูปในด้านต่างๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยทางแกนนำของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยบอกว่าต้องการยื่นข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลผ่านแกนนำรัฐบาลอย่างน้อยๆต้องระดับรองนายกรัฐมนตรีขึ้นไป

ครับ ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยนะฮะท่าทีที่ออกมาก็คือว่า รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจที่ดูแลพื้นที่การชุมนุมด้วยนะครับบอกว่าถ้าจะเดินเดินขบวนมาเคลื่อนขบวนมาเนี่ยจะให้มาได้แค่จุดสะพานมัฆวานรังสรรค์อ่า ค่ะ
เท่านั้นเหรอคะ อ่า ไม่ให้เข้ามามากกว่านี้นะครับ ส่วนจะให้ใครมาเป็นตัวแทนในการรับมอบหนังสือตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับซึ่งทางแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงยืนยันในลักษณะการเคลื่อนไหวแบบนี้อยู่นะครับในการเคลื่อนขบวนพรุ่งนี้นัดชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ปักหลักค้างคืนหนึ่งคืน แล้วเค่ะ ช้าวันอาทิตย์เคลื่อนขบวนไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องผ่านไปยังรัฐบาลนะฮะนี่คือสิ่งที่จะต้องจับตากันนะครับท่านผู้ชมครับ
แนวร่วมของกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆนะครับก็ต้องดูว่าจะมีกลุ่มไหนที่มาร่วมกันบ้างนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวต่างๆในวันนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปนะอ่านี่ครับนี่คือการนัดชุมนุมนะครับ ตาม เส้นทางต่างๆที่ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้แถลงเอาไว้แกนนำแถลงเอาไว้นะครับ เดิมเนี่ยเขาบอกว่า สิบสี่นาฬิกา แต่ถ้าฟังจากคุณสิริวัลลักษณ์เมื่อสักครู่นี้ทางแกนนำบอกว่า ก็อาจจะต้องใช้เวลาเร็วขึ้นกว่าเดิม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลานัดหมายที่แน่ชัด แหละว่าจะกี่โมงอะไรยังไงแน่ แต่ที่ แน่ๆเนี่ยเขายืนยันว่ายังไงก็ต้องเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ได้ ไม่ว่าจะกี่โมงก็ตาม ที่นั่นจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นอย่างแน่นอนนะคะ นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้งแกนนำแนวร่วม ครับ ครับ ครับ ครับ

ชนทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามค่ะ ถามว่ากังวลไหมว่าจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เธอบอกก็กังวลเหมือนกันนะ กังวลนิดหน่อย ก็อยากจะให้ผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยช่วยกันสังเกตด้วย ถ้าเห็นอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจ ให้รีบไปขอความช่วยเหลือจากกาดที่อยู่ใกล้ที่สุด ซึ่งกาดเนี่ยก็จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะคะ คือกาดของมท สังเกตง่ายๆ กาดมทจะมีปลอกแขนสีแดงเขียนว่ามท จุด แล้วก็จะมีกาดอีกกลุ่ม
หนึ่งคือกาดมวลชนอาสาค่ะจะมีปลอกแข

ตัวผู้ที่จะขึ้นปราศัยบนเวทีวันพรุ่งนี้รวมทั้งหมดเนี่ยสิบแปดคน ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้นะคะ
เวทีสนามหลวงกับเวทีท่าพระจันทร์
มีทนายอานนท์นำพามีนายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือว่าภัยดาวดิน
นายพระฤทธิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน ส่วนเวทีท่าพระจันทร์จะมีหนึ่งชุด
สี่คนด้วยกัน เช่นนายธงชัยเอื้อรือชากลุ่มลูกพ่อขุนโค่นล้มเผด็จการ
หรือว่านายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์แก่นำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย
แล้วแต่ว่าไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหมฮะ
ส่วนทางสนามหลวงเนี่ยผู้อำนวยการเขตพระนคร
ซึ่งถือว่ารับผิดชอบดูแลพื้นที่ท้องสนามหลวงเนี่ย
บอกว่าพื้นที่ท้องสนามหลวงณปัจจุบันนะฮะ
ก็สามารถให้ประชาชนเข้าไปทำกิจกรรมออกกำลังกายได้
ตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มทุกวัน
แต่ถ้าจะไปชุมนุมอันนี้ไม่ได้
เพราะว่ามันจะมีเรื่องของกฎเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องการชุมนุมต้องขออนุญาต
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าทางแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมได้ทำหนังสือในการขออนุญาต
ไปทางเขตพระนครหรือไม่อย่างไรเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ
แต่ว่าถ้าดูจาก การประกาศเกี่ยวกับผู้ขึ้นปราศัยตรงนี้

เขาก็จะใช้ว่าเวทีสนามหลวงแล้ว

ทีนี้ไปดูที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเวลามีอะไรก็ถูกโยงเกือบตลอดเหมือนกันนะคะ
วันนี้เขาเดินทางไปร่วมงานแสดงมุทิตาจิตนายสุรพลนิติไกรพจน์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่หอประชุมใหญ่ท่าพระจันทร์ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ก็ถามถึงเรื่องเสียงวิภาควิจารณ์ว่า
หลายคนมองว่านายธนทรเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็อยู่เบื้องหลังกลุ่มนักศึกษาชุมนุม
นายธนทรก็ตอบนะคะว่าถ้ายังเชื่อว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนเนี่ย
ก็เท่ากับว่าคนเหล่านั้นไม่เชื่อในประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างเสรี
เพราะถึงแม้ว่าจะมีตัวเขาหรือไม่มีก็ตาม
สุดท้ายแล้วการชุมนุมนี้ก็จะต้องเกิดขึ้นอยู่ดี
เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอร้องว่าอย่าไปเชื่อคำกล่าวหาที่ต้องการทำลายความชอบธรรมของประชาชนเลย
ลองฟังเสียงนายธนทรนะคะ ขอให้

โดยรอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สิบสอง จุดหลักนะฮะที่มีจุดคัดกรองอยู่แบบนี้นะครับ
ตามนี้เลยครับท่านผู้ชมครับจุดคัดกรองการชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ
รอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ มีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
มีจุดพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วก็ที่บริเวณอนุโสรีประชาธิปไตยนะฮะ
ส่วนนี้คือบรรยากาศรอบพื้นที่สนามหลวง

กั้นพื้นที่สนามหลวงชั้นในเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีเจ้าหน้าที่ของทางกรทมเนี่ย
มาตรวจความพร้อมอยู่ตลอดเวลาด้วยนะฮะ
ตรงจุดนี้นะครับนี่คือสนามหลวงนะครับที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า
โอ้โหถ้าเขาชุมนุมกันอยู่ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วมวลชนมาเยอะเหลือเกิน
ปากหลักค้างคืนด้วยเขาก็คงต้องขยายพื้นที่
มาถึงบริเวณพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ
วันนี้มีการประเมินกันว่านี่จะเป็นเส้นทางการเคลื่อนขบวนของผู้ชุมนุม
ที่บอกว่าเช้าวันอาทิตย์แปดโมงเช้าเนี่ยจะเคลื่อนขบวนจากท้องสนามหลวง
จากธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
ยังไงเส้นทางต้องผ่านตรงนี้นะฮะ
กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับตรงนี้นะครับ
โดยผู้บัญชาการทหารบกนะครับวันนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มาตรการในการป้องกันต่างนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ด้านใน
ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญนะครับแล้วก็ล่อแหลมต่อการถูกบุกรุกนะครับ
ก็ได้ตั้งเครื่องกีดขวางเอาไว้นะครับมีบารีเออร์ด้วยนะครับ
ทั้งจุดด้านหน้าจุดด้านหลังนะครับมีรั้วเหล็กมีรั้ว ลักษณะลวดหนามหีบเพลงนะครับ
รถประชาสมพันธ์ปฏิบัติการด้านจิตวิทยามวลชนเอาไว้ด้วยนะฮะ
เครื่องเสียงทรโขงนะครับรถบรรทุกฉีดน้ำกำลังทหารนะครับ
แต่ก็จะใช้วิธีการพูดคุยเจรจาชี้แจงทำความเข้าใจกันก่อน
เบื้องต้นก็คือป้องกันการบุกรุกเข้าไปในสถานที่ราชการเท่านั้นนะครับ
แล้วก็จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าส่วนการเคลื่อนขบวนต่างตามเส้นทางของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีนะครับ
วันนี้ออกมาย้ำนะครับคือเมื่อวานนี้ท่านนายกได้ออกแถลงการ
เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
แล้วก็มีช่วงหนึ่งได้พูดว่าการชุมนุมในช่วงเวลานี้มันก็สุ่มเสี่ยง
ต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
วันนี้พลเอกประยุทธ์ไปภารกิจที่โคราชนะฮะได้ย้ำเรื่องนี้นะครับ
โดยบอกว่าที่พูดไปเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นความห่วงใยจริง
นะว่าการออกมาชุมนุมมีคนเยอะๆมันสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย
พูดไปเพราะความห่วงใยไม่ได้ข่มขู่อะไรใครทั้งสิ้น
เป็นความห่วงใยที่มีต่อลูกหลาน ต่อเด็กเยาวชนที่จะมาร่วมชุมนุม
เพราะถ้าเกิดเป็นอะไรกันขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะรับมือกันไม่ไหว
เพราะเชื่อว่าคงจะมีคนมาชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก
แม้ว่าจะมีความพร้อมในการรับมือเรื่องต่าง
แต่มันก็ต้องดูว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่อยู่นอกเหนือการควบคุมหรือไม่
อย่างการแพร่กระจายของโรคอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ใช่ค่ะ
ท่านนายกก็ออกมาชี้แจงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ
เพราะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลความเรียบร้อยอยู่แล้ว
ฝ่ายความมั่นคงก็เตรียมการป้องกันไว้แล้ว
หากผู้ชุมนุมนะครับ จะเดินทางไปยังจุดอื่นเคลื่อนขบวนจุดอื่น
หรือว่าไปตามจุดสำคัญต่างอย่างเช่นธรรมเนียบรัฐบาลหรือว่าลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการดูแลนะ
ส่วนแนวร่วมที่จะเข้ามาจากหลายจังหวัดนะครับ
ตรงนี้พลเอกประวิทย์บอกว่าก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยดูแล
แล้วก็ทำให้เกิดความเรียบร้อยให้มากที่สุดอยู่แล้วนะฮะ